พาคุณผู้ชมมาดูปรากฏการณ์นี้หน่อยละกันนะคะหลายคนเขาบอกว่าแปลก
แต่บางคนบอกไม่แปลกหรือคุณผู้ชมอาจจะเคยเห็น
ส่งข้อความมาบอกเราหน่อยก็แล้วกันแต่ส่วนตัวดิฉันยังไม่เคยเห็นค่ะ
ปรากฏการณ์นี้ที่เขาบอกว่ามันแปลกจริงๆเอาอย่างนี้ไปดูว่าอะไรมันผุดขึ้นมาพร้อมๆกันตรงทะเลค่ะ
อะเนี่ยแหละมันพรึบขึ้นมาพร้อมกันหมดเลย เนี่ยแล้วคนถ่ายคลิปเขาบอกว่านะ ค่ะ
เขาถ่ายไว้ที่แถวแถวพิกัดหาดแม่รำพึงจังหวัดระยองค่ะมีแคปชั่นบอกแบบนี้
มันดูขนลุกอะเห็นแล้วขนลุกคุณขนลุกเหมือนเราไหมว่าแต่มันคือหอยอะไร
ชาวเน็ตหลายคนมาเฉลยบอกมันคือหอยเสียบหอยสองฝาหรือหอยทรายมีสามชื่อเรียกก็แล้วแต่นะคะ
พื้นที่ไหนจะเรียกอะไร ก็ไปดูข้อมูลกันหน่อยเขาบอกว่าหอยอันนี้มันเป็นหอยที่มีสองฝาประกบกันเปลือกหนา
จะฝังตัวอยู่ในทรายถูกเรียกว่าหอยทรายหรือหอยสองฝาค่ะ
ก็ฝังตัวอยู่บริเวณนี้แหละค่ะพบได้ทั่วไปตามชายหาดนะ
ไม่ว่าจะเป็นฝั่งทะเลอันดามันเองนะคะตรงบริเวณภาคใต้เอง
เกาะลันตาจังหวัดกระบี่ก็พบได้เยอะเขาบอกว่าชาวบ้านมักจะไปเก็บค่ะ
ไปเก็บเอาไปทำอาหารจำพวกผัดหรือว่าเอาไปดองน้ำปลา
หลายคนบอกอร่อยดี เออ อ่า ค่ะ